งเพลงแต่ผลงานอื่นมีลุ้นไหมมารอดูกันเพราะว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยบอกว่าคงไม่มีเพลงใหม่ออกมาให้ฟังกันนะคะ
ด้วยยุคสมัยไงที่มันเปลี่ยนไป

ว้าวบอกเลยว่าปีนี้ฮอตจริงอะไรจริงค่ะ
พี่ลูกน้ำเนี่ยบอกผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ว่างานละครมีติดต่อเข้ามาแบบต่อเนื่องหกเรื่องติด

วันมากเรียกว่าเป็นปีที่งานละครแน่นที่สุดเลยค่ะ
หลังจากที่ตัดสินใจกลับมารับงานละครอีกครั้ง
หลังห่างหายนานเกือบสิบปี

ปีนี้ก็ปีนี้เน้นละครหนักมากค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะหกเรื่องค่ะ
กำลังจะปิดสองค่ะเหลือเหลือสี่กำลังดีเลยค่ะ

หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่รับแล้วหรือเปล่า

แต่ว่าจังหวะมันไม่ได้แค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้จังหวะมันได้แล้วก็เลย สู้เต็มที่